ตลอดข่าว
นิ้วค้างเลยคุณชนะเห็นไหมเพราะความสามารถของน้องเก่งจริง
คุณผู้ชมทางบ้านนี่ก็ส่งไลน์มาชื่นชมมากเลยว่าเด็กไทยของเรามีความสามารถภาคภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่

เห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจนะเราได้เห็นเยาวชนไทยสืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วย
แต่ว่าเรื่องราวสถานที่เที่ยวของเราดีๆก็มีมาฝากเช่นเคยนะคะเดี๋ยวจะพาไปเมืองฝนแปดแดดสี่

ถูกต้องระนองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมพาไปแช่ออนเซน

ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยไประนองก็ได้แช่บ่อน้ำร้อนแบบผ่อนคลาย
และที่นี่ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวเพราะว่ามันสามารถแบบบำบัดโรครักษาโรคได้ด้วย
ฟื้นฟูเยียวยาได้ด้วยจะน่าสนใจขนาดไหนตามไปดูกันค่ะ
บ่อน้ำร้อนรักษวาริน
กับความเชื่อที่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น มันจะรู้สึกสบายเลยนะคะ
ตอนนั้นปวดขาเวลาลงจากรถ พอไปแช่ได้มันไม่ปวด

จากที่เกร็งก็จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
บ่อน้ำร้อนที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม
และมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานของจังหวัดระนอง
เรียกได้ว่าไม่ต้องไปออนเซ็นไกลถึงประเทศญี่ปุ่น
ก็สามารถมานอนแช่น้ำร้อนให้ผ่อนคลายจิตใจ
ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นของสวนรุกชาติรักษวาริน
ที่โอบล้อมด้วยภูเขา ธารน้ำและป่าไม้
ซึ่งบ่อน้ำร้อนรักษวารินมีด้วยกันอยู่สามบ่อนั่นก็คือ

นอกจากบ่อน้ำร้อนแล้วยังมีลานสุขภาพ
ที่มีความพิเศษอยู่ตรงที่บริเวณพื้นที่มีความร้อนขึ้นมา
บางคนก็ใช้บริเวณนี้เพื่อออกกำลังกาย
บางคนก็ใช้นอนหลับพักผ่อน
แต่ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นสวนสาธารณะไว้พักผ่อนหย่อนใจ
แต่ลึกแล้วประชาชนที่เข้าไปที่นี่
เขามีความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งแฝงอยู่ครับ
ความเชื่อของคนระนอง
เคยโดนอุบัติเหตุมาใช่ไหมคะ
แล้วก็ทีนี้เสร็จก็หลังจากรักษาตัวหายดีแล้ว
แล้วก็จะมาแช่น้ำร้อนนะคะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย
ทำให้สภาพร่างกายเราทุกส่วนของร่างกายเราดีขึ้นนะคะ

ที่นี่เป็นสถานที่หนึ่งที่ถือว่าเป็นที่ที่มีชื่อเสียงของระนองนะคะ

เวลาที่คือเห็นหลายคนที่เวลาเขามาค่ะ
เขามีอาการป่วยปวดตรงนั้นปวดตรงนี้ปวดเท้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เวลาที่เขามาแช่แล้วเขาก็อาการดีขึ้นกัน
ระยะหลังก่อนมาแช่นี่เมื่อปีห้าเจ็ด
ก็เกี่ยวกับเส้นประสาทกล้ามเนื้อด้านฝา
แขนข้างขวามัน ชา

คลายกล้ามเนื้อแล้วก็กายภาพบำบัด
ทำประมาณครึ่งเดือนไม่ดีขึ้นก็เรามาแช่น้ำร้อนดู

ไปหาหมอมาหมอบอกอะไร ปลายประสาทอักเสบเนี่ย
ษาหาหมออะไรมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่

ตกเพดานหลังคานะครับ
ก็ปรากฏว่านั่งไม่ได้เลย
ปรากฏว่ากระดูกสันหลังยุบนิดหนึ่ง

กายภาพ หรือเขาเรียกช็อตนะ
เรารู้ว่าถ้ายังอยู่อย่างนี้ก็ยังนั่งไม่ได้

ก็เลยมาแช่น้ำแร่กับนอนที่ลานร้อนนะครับ

ก็เวลามาแช่แล้วก็เหมือนกับเคารพสถานที่อะไรอย่างนี้
แล้วก็แช่น้ำแร่ที่เราคิดว่า

ด้วยความเชื่อเหล่านี้ทำให้ถูกเล่าขานกันปากต่อปาก
บางคนถึงขนาดนำน้ำกลับไปใช้ที่บ้าน
หากคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะลองมาใช้บริการ
สามารถมานอนแช่น้ำร้อนด้วยตนเอง
พร้อมสัมผัสบรรยากาศความร่มรื่นนี้กันได้
ที่บ่อน้ำร้อนรักษวาริน จังหวัดระนอง
นี่แหละโอ้โหเป็นเรื่องราวของความเชื่อของชาวระนองเขา

จังหวัดระนองก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าไปเที่ยวนะ

เอาล่ะอีกหนึ่งที่ที่อยากจะให้ไปเที่ยวแบบทิ้งท้ายกันไป
เพราะหมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ภาพความสวยงามของแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จังหวัดพยาว
เป็นอุโมงต้นศักดิ์ที่มันสูงตรงาน

อยู่ที่จังหวัดพยาวเดี๋ยวจะได้ดูกันปิดท้ายนะครับ

ใช่ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งข้อความมาทักทายกันด้วยนะคะ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับเราสองคนเพิ่มเติมคือคุณนิวนาว
แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกับตลอดข่าวเช้านี้
ส่วนวันนี้ตลอดข่าวสุดสัปดาห์หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ